สิขอลาไกล
และอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้อ
ย่านไปถึกใจของเนา
ลงหักพวกเขา ระวังนะเธอ
ผู้ชายโง่โง่เซ่อเซ่อ

ย้านเจ้าเสียเส้น
โอ้ย

คือเพลงนี้ร้องดีกว่า
กว่าเพลงเก่งเมื่อกี้อีกครับ
ดูเส้นเสียงอะไรเข้ากันหมดเลย
แต่มีความหวาดเสียวฟังผิวเผิน
ก็คือดูไม่มีอะไรผิดเลย
มันระหว่างท่อนหน้ากับท่อนสุดท้าย
ผมกลัวกลัวจะเอาท่อนสุดท้ายมาไว้ข้างหน้า
กลัวสลับท่อน ฮะ เป็นเพลงของคุณแมนมณีวันนะครับ
เอาอย่างเฮ็ดใจ ค่ะปังปอน จริงอย่างที่ พี่เบิร์ตเขาว่าไหมอะ
ปอนเคยฟังเพลงนี้ผ่านมา รอบนี้เขาสลับท่อนไหมฮะ
ก็น่าจะไม่สลับนะคะเพราะว่าฟังแล้วมันลื่นหูดี ค่ะ
แล้วมันก็ถูกคุณพ่อ ร้องเพราะจังเลยเนาะ ถูกทุกคำไหมคุณพ่อว่าถูกไหมน่าจะได้ตังค์ไหม เนาะว่าเพลงนี้เข้าร่องเสียงเนาะคุณพ่อเนาะ ครับผม น่าจะถูกทุกคำครับผม
ครับผม โอ้เพลงนี้ดีเลยค่ะงั้นมาลุ้นกัน
ว่ารอบนี้ใครจะชิงเงินไปได้ในยกที่สองค่ะปังปอนเชิญข้างบนเลยค่ะ
เชิญเลยครับ ถ้าคำตัดสิน ยังไม่ออกมานะครับ
ก็ไม่สามารถที่จะวางใจได้นะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป
นะครับแต่ถ้าดีที่สุดคือผ่านไปได้ด้วยกัน ทั้งคู่นะคะ
ขอให้เป็นแบบนั้นนะคะ นะครับเอาละครับมาดูกันเลยนะครับ
ยกที่สองครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเบิร์ตกับน้องปังปอนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โดยเฉพาะคุณเบิร์ตที่หนักใจถึงขั้นบอกว่าตัวเองอาจร้องสลับท่อน
เงินทุนสะสม สองหมื่น บาทนี้จะถูกชิงไปโดยน้องปังปอนหรือไม่
ปอนถ้าน้องได้เงินล้านหนึ่งจะไปทำอะไร?

ผมอยากจะทำให้พ่อมีความสุขที่สุดอะไรอย่างนี้

ผมจะอยู่เคียงข้างตลอด
ยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเบิร์ตกับน้องปังปอน
ร้อง ร้องได้ครับ โอเค
ร้องได้ในยกที่สองแบบนี้นะคะทั้งสองคนค่ะสะสมไปแล้ว สองหมื่น บาท
ครับก็เรียกว่านับเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นการร่วมมือกันที่ดีระหว่างทั้งสองท่านนะครับ
คุณเบิร์ตก็จะได้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในยกต่อไป นะฮะเพราะว่าความสามารถมีอยู่เสียงเพราะมาก
ปังปอนก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่แล้วนะตอนนี้เราอยู่นานมากเลยนะปราบผู้แข่งขันไปได้หนึ่งท่านแล้วนะตอนนี้
ประคับประคองพี่เบิร์ตไว้หล่อเลี้ยงแล้วค่อยไปเชื่อดเอาทีหลัง
นี่ ก็ขอให้รักษาคุณภาพรักษาสติกันให้ดีในรายการของเรานะครับก็ต้องกลับมาเชียร์กันใหม่นะครับ
คราวหน้านะครับคุณผู้ชมอย่าลืมความเข้มข้นแบบนี้มีได้ในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้เท่านั้นนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังเคารพทงชาติกันแล้ว สิบแปดนาฬิกาตรงทั้ง สอง วันครับ
คุณผู้ชมที่รักค่ะจบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะนั่นก็เป็นเกมที่น่าลุ้นแจกเงินล้านเหมือนกันค่ะสำหรับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ร้องได้ครับ ผ่านยกที่สองไปแบบหืดขึ้นคอจับ
ที่สามจะมีใครพลาดพลั้งหรือเกิดการชิงเงินกันหรือไม่มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ พี่จะไปซ้อมมากกว่านี้เพื่อเราจะไปชิงเงินล้านกัน

เราอยากเห็นบรรยากาศตอนนั้นตอนนี้เลย

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ที่ความยาวมันบ่ถึงนาที เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มา
รถได้ครับ
มีผู้ที่ร้องได้หนึ่งคน
ร้องผิดหนึ่งคน